ช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
เจอกับเราสองคนเอาล่ะเรื่องราวที่พูดถึงกันนะครับ
อย่างที่พูดถึงกันบ่อยก็มีไฟเซอร์ล่าสุดข่าวดีนะ
สหรัฐจะมอบเงินช่วยเหลือไทยที่เกี่ยวข้องกับการดูแล
ป้องกันโรคโควิดรวมไปถึงจะมอบวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสด้วยค่ะ
นางลินดาโทมัสกรีนฟิลเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติ
ใช้โอกาสเยือนประเทศไทยแจ้งข่าวดีให้ทราบนะคะ
ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะมอบความช่วยเหลือเกี่ยวกับโควิดสิบเก้า
ให้กับรัฐบาลไทยมูลค่าห้าล้านดอลลาร์ค่ะ
เพื่อสนับสนุนบุคลากรด้านสาธารณสุขที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชน
แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพระบบสาธารณสุขของไทยในการป้องกันตรวจหาโควิด สิบเก้า
และนอกจากนี้นะคะข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
รัฐบาลอเมริกานั้นจะส่งมอบวัคซีนไฟเซอร์ให้กับไทยอีกหนึ่งล้านโดสเร็วๆนี้ด้วย
ครับของไทยเราก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับ
นักวิจัยของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า สวทชนะครับ
เขาได้พัฒนาวัคซีนป้องกันโควิดแบบพ่นจมูกครับ
ทั้งชนิดอะดิโนไวรัสและอินฟลูเอนซ่าซึ่งก็ผ่านการทดสอบการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในหนูทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พบว่ามีประสิทธิภาพในการ คุ้มกันโรคที่เกิดขึ้นและจะผลักดันให้เป็นวัคซีนต้นแบบ
นะครับเพื่อที่จะนำไปทดสอบกับอาสาสมัครต่อไป
คือถ้าได้ผลดีเขาจะยื่นไปทางออย.
เพื่อทดสอบในมนุษย์ต่อไปและถ้าได้ผลดีเกินคาด

ก็คาดว่าจะผลิตใช้ได้กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ไม่นานเกินรอนะคะก็ได้รับการจัดสรรมาแบบนี้

แต่ในปัจจุบันตอนนี้เรายังต้องดูแลตัวเองให้ดีกันก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะหนึ่งวิธีก็คือการปกป้องตัวเอง
ห่างไกลจากโควิดไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย
แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของชุดที่ต้องให้พระเนี่ย
ใส่สับปะเหลอก็ใส่คือใส่เป็นชุดเดียวกันเลย

แล้วทำให้แยกไม่ออกว่าใครเป็นพระใครเป็นสับปะเรอ
นี่ไงตามที่มีข่าวที่เราเคยเล่าไป
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้นะครับถือว่ามีข่าวดีสำหรับพระสงฆ์ท่านนะครับ
ที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาใช้ในการตัดเย็บออกมาลักษณะแบบนี้

เหมือนสีกากีเออสีของสบงสีของจีวอนเลยค่ะ
คืออย่างนี้ ในเน็ตเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ

มีสับปะเรอมีมรรคนายกก็ว่าไป
นี่แต่ไม่ต้องเสียเวลาแยกแยะแล้ว
เรามาถึงยุคนี้กันแล้วอืม
เอาเป็นว่าอนุโมทนากับคนที่ได้ทำสิ่งดีแบบนี้ออกมา

ก็สามารถลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้
ตอนนี้ก็มีผู้ผลิตหลายเจ้านะคะที่ทำออกมาด้วย

เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะคุณชิสา
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ผู้โดยสารทั้งคันรถตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเกิดอะไรกลับมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
ของการ รวมตัวกันรวมตัวกันจัดกิจกรรมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่
แล้วก็ตอนนี้นะครับบริเวณเส้นทางบริเวณตรงนี้เนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขาก็มีการเตรียมนะนำรั้วรวดหนามมาปิดกั้นด้วยนะครับ
ที่บริเวณใกล้ใกล้กับแยกดินแดงแต่ถ้าดูในทวิตเตอร์ของไทยรัฐนิวส์เนี่ย
ตอนนี้เราก็มีภาพบรรยากาศต่างนะครับที่เขาได้มีการนัดหมายกันมารวมตัวกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้มีการปิดกั้นการจราจรแต่อย่างใดนะ เพียงแต่ว่า มา เริ่มรวมตัวกันแล้ว ก็ยังพอ สัญจร ได้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเรื่องของความคืบหน้าเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมีรายงานนะคะ
อยู่ในข่าวเย็นไทยรัฐนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นอย่างไรกันบ้างนะคะ
แต่ว่าเรื่องของการทำกิจกรรมเนี่ยมีภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้เกิดขึ้นด้วย
ก็ไปดูกันหน่อยนะครับเป็นภาพเหตุการณ์หนึ่งนะครับเมื่อกระเป๋ารถเมย์แล้วก็คนขับเนี่ย

เพื่อหลีกเลี่ยงบริเวณจุดตรงนี้ อืมที่เขามีการจัดกิจกรรมกัน
คือเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ

เพื่อให้อยู่ห่างในเรื่องของการชุมนุมตรงนี้นะครับ

เพราะเราก็ไม่ได้รู้ว่าฝ่ายไหนอะไรยังไงนะครับในช่วงเวลานั้นนะฮะคุณชิสาครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีคนแชร์คลิปออกไป
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันมากมายทั้งชื่นชมพี่กระเป๋ารถเมย
แล้วก็คุณพี่คนขับบอกว่าสติดีมากเลยบางคนก็คอมเมนต์บอกทำหน้าที่ได้ดีจริง
มีความห่วงใยผู้โดยสารนะส่วนบางคนก็ชื่นชมแบบแบบนี้สิรถเมล์เพื่อประชาชนจริงๆ
หลากหลายความคิดเห็นนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าพี่เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีจริง
ในการที่จะควบคุมสถานการณ์แล้วก็ดูแลให้ผู้โดยสารนั้นปลอดภัย
เรามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
ค่ะนะตอนนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะคะคุณผู้ชมกลุ่มแกนนำต่างก็ออกมาประสัยมาพูดคุย
ยังไงก็ตามน่าจะมีรายงานในช่วงเย็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ได้กับทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีเรา บางทีเหตุการณ์ร้อนๆเราก็อย่าไปร้อนตาม ยิ่งบางทีอากาศร้อนใจร้อนไปอีกมันก็มีเรื่องมีราวขึ้นมา จริง
อย่างเช่นเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ยแห่แชร์คลิปแม่ค้า
ด่าทอเจ้าหน้าที่เทศกิจ เอ้าจะมีเหตุผลอะไรร้อนเพราะอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ ครับ

ปืนมายิงกูนี่ไปไปไปบอก มันเอา ปืนมายิงกูนี่ ไม่เกี่ยวครับปืนไม่ปืนไม่รู้ ผมมามีหน้าที่มาทำยิงกู ตายเลยไม่ต้องห้าม รู้ผมถ้าคือเบื้องต้นถ้ายังไม่ย้ายขออนุญาตก็ปรับตามระเบียบไปก่อนพอไม่ขายของเจ้าว่าได้สิเอาใส่มาให้ปั๊บ ระเบียบ ขาย อยู่นี่มัน เป็นไป ช้างเดี๋ยวนี้มันเป็นไปช้าง พี่พี่ก็เข้าใจ ว่า พี่ขาย ไม่ได้ ก็มันผิด
นี่ไงครับผิดนี่ไงครับผิดสาธารณะนี่ไง โอ้ย ประเทศไทยเฮ้ย อย่างใดของมึง ความผิดของพี่นะครับ เดือดเหมือนกันนะคะ ครับ
ชาวโซเชียลค่ะได้เผยแพร่คลิปนี้นะคะ
เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่เทศกิจสองนาย
รวมทั้งตำรวจจราจรสภ.เมืองนครพนม
ที่กำลังไปพูดคุยเจรจากับแม่ค้าแม่ค้าเสื้อดำนี่นะ
เขาขายกาแฟสดเป็นแบบเหมือนรถตู้อะค่ะครับ
ก็เรียกว่าทะเลาะกันแบบขึ้นเสียงกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ จุดจุดจุดนี้นะคะอยู่ที่วัดโพศี
ใกล้กับองค์พญาศรีสัตนคราชจุดแลนด์มาร์คสำคัญเลย
คือตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เทศกิจเขานำเอกสารนำมาแจ้งเตือน
ให้กับแม่ค้าคนดังกล่าวขอให้เคลื่อนย้ายรถเนี่ยไปขาย
ณจุดผ่อนปลนที่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุ
แต่คำถามคืออ้าวทำไมไม่ยอมไป
คือแม่ค้านั้นไม่ยอมปฏิบัติตามแล้วยังด่าทอเจ้าหน้าที่
โอ้โหแบบด่าแบบโอ้ยสัตว์เสียเทเสียเลย
แล้วก็ อ้างว่าตรงนั้นน่ะ มันขายไม่ได้ ค่ะ
ก็เลยต้องมาขายตรงเนี้ยคุณชิสา เออคลิปนี้เนี่ยนะคะ
เผยแพร่ในโซเชียลแน่นอนล่ะค่ะ
ชาวเน็ตก็มาถล่มมาค่ะบอกไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของแม่ค้า
รายนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เคารพกฎแล้ว
ยังไปด่าทอเจ้าหน้าที่ขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
นายพายุวรชัยนะครับเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ในคลิปก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขานำเอกสารประกาศไปแจ้งเตือนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปมอบให้กับทางเจ้าของร้านกาแฟให้ทราบว่าห้ามขายบริเวณนี้
พร้อมอธิบายถึงเหตุผลต่างแต่เรื่องของเรื่องเจ้าของร้านเขาไม่ยอมฟังเลยไง
ทั้งนี้นะครับแม่ค้ารายนี้ก็เคยนะเคยถูกตักเตือนมาแล้วหลายครั้ง
จนล่าสุดเนี่ยทางภาครัฐเขาต้องทำเอกสารเตือนอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ

เห็นใจนะครับผู้ประกอบการต่างๆแต่ว่า บ้านเมืองระเบียบมันก็ต้องมีไว้
เพื่อปฏิบัตินะครับเพื่อความสวยงาม

ซึ่งเราก็ได้จัดที่ขายให้แล้วผ่อนปลนให้แล้วก็ต่างฝ่ายต่าง
ก็ต้องอยู่คนละครึ่งทางนะครับแล้วก็เข้าใจผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าในช่วงโควิดนี้ด้วย อ่า
ผู้สื่อข่าวยังมีบอกด้วยนะคะว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ค้ารายนี้เคยโด่งดังในโซเชียลมาแล้วนะ

แต่โด่งดังในทางที่ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยมาซื้อกาแฟที่ร้านเขาแล้วด้วยความที่วิวสวยไงก็เลยอยากจะขอถ่ายรูป
ก็ถ่ายมันรอบร้านนะคะแม่ค้าเลยบอกแหมซื้อกาแฟแก้วเดียวแล้วถ่ายรูปให้มันคุ้มขนาดนี้เลยนะ
รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยพอใจนักท่องเที่ยวก็เลยนำคลิปลงไปโพสต์ค่ะ
ร้านกาแฟร้านนี้ก็เลยอันตรฐานหายไปในพริบตาสักพักนึงแล้วก็กลับมาใหม่นี่แหละ
ไม่กี่เดือนก็มีเหตุวิรกรรมแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อแม่ค้ารายนี้นะไม่ใช่ว่าจะโจมตีพี่เขานะ
ก็อยากจะให้พี่เขาออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่ติดต่อยังไงก็ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสดูรายการคู่กัดสะบัดข่าวอยู่อยากจะชี้แจงเรื่องนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะ
คุณอาจจะมีปัญหามีความอะไรไม่เข้าใจอะไรเราก็สื่อสารพูดคุยกันได้
แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง
คุณผู้ชมฮะเวลาไปซื้อของอะไรก็ตามหลายคนก็ชอบ
ผมคนหนึ่งก็ชอบชอบของแถม

แต่ถ้าแถมมาแบบนี้ไม่เอาด้วยคนล่ะครับ

กันแบบนี้อะไก่เก่าเนี่ย โอ้โหไม่รอไปให้เจ้าที่เจ้าทางไปอุ้ยเขาเขาไก่แล้วเขาไก่ไปแล้ว ไก่ไปแล้ว

อุ้ยดุบดุบดุบดุบดุบเลยอะ
บางคนเห็นแบบนี้แล้วก็บอกว่า

โถหนอนตัวเดียวเอง

มันมีอยู่ในตัวไก่อีกเป็นครอบครัวเลยครับ
โอ้โหคุณชนะหล่อนมากเลยค่ะ

ใครที่ทานอาหารช่วงเวลาแบบนี้

คนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปซื้อไก่อบฟางมา

โอ้โหพอแกะออกดูจะทานเท่านั้นแหละ
ออกมาต้อนรับเลย

อยู่ตรงไหนอะไรยังไงคุณไปดูในโพสต์เอาเองแล้วกันนะเนาะ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วบางทีมันก็รับไม่ได้จริงคือเรื่องของเรื่อง
เขาสงสัยว่าเอ๊ะไก่ตัวนี้มันโอ้โหทำออกมานานหรือยังทำไมถึงมีหนอนชอนชัยออกมาอย่างนี้
ก็เห็นเขาบอกว่านอนตัวนี้เนี่ยแสดงว่าปลอดเออไก่ตัวนี้แสดงว่าปลอดภัย

โอ๊ย ไม่เกี่ยวเหมือนผักไง

หรือไม่บางคนบอกอย่างนี้เป็นสูตรโบราณ

ปีแล้ว มีหน้าละหนอนขึ้นเลยโอ้ยไม่เกี่ยว
อันนั้นมันสูตรเขาขายติดต่อกันมาหลายปี
ไม่ใช่ไก่เก่าเหรอคะ ไม่ใช่ไก่เก่าห้าสิบปีใครจะมากิน
แบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว ผมบอกแบบนี้แล้วกัน
เอามาดูกันอย่างนี้คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของร้านเขาด้วยนะ
ให้รู้กันถึงทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งว่างี้อีกฝ่ายนึงว่ายังไง

แต่ยังไงก็ขอให้การรับประทานมื้อเย็นของคุณผู้ชมไม่เจออะไรแบบนี้แล้วกัน
นึกถึงเรื่องของการสั่งอาหาร
เขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยลงมารับสินค้านานมาก แถมจ่ายตังค์ไม่ครบอีกต่างหาก พี่เขาเครียดเครียดโมโหโมโหเลยขอระบายแบบนี้ค่ะ เออ แล้ว
คุณผู้ชมดูภาพไปอ่านี่ไง

รายเดอร์สีชมพูเนี่ยแหละคุณผู้ชมเอ๊ะงงเหมือนกัน
เห็นแล้วทำไมมาชนมอเตอร์ไซคันอื่นล่ะคะ
ล้มระเนรนาศจนสีรถถลอกปอกเปลือกันไปหมดเลย
คือลูกค้าที่เขาสั่งอาหาร
แล้วก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค

เกิดขึ้นบนถนนซ่อมสร้างจังหวัดปฐุมธานี
ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าของเมื่อวานนี้
เหตุการณ์คือพนักงานส่งอาหารในคลิปเนี่ยเขาไม่พอใจที่
เจ้าตัวน่ะลงมารับอาหารช้า
เพราะว่าเขาก็จะเสียเวลาไปส่งอาหารที่อื่นต่อถูกไหม

ซึ่งจริงแล้วผู้โพสต์บอกว่ารอไม่ถึงสามนาที
พอลูกค้าลงมารับอาหารก็เร่งให้เขาจ่ายเงินไวแล้วใช้คำไม่สุภาพ
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของลูกค้าที่สั่งอาหารนะ
พอจ่ายเงินเสร็จนะครับพนักงานส่งอาหารก็โทรมาบอกตัวเขาอีกนะว่า

ตัวเขาเองก็โอนคืนไปโอนให้สิบบาทไปเลย
แต่ทางพนักงานส่งอาหารกลับบีบแต่เรียกอยู่นานแล้วก็ทำพฤติกรรมตามคลิป

แล้วจากภาพจากภาพในในกล้องวงจรปิด
เห็นเลยขับขี่รถพุ่งชนรถของลูกค้า
แล้วก็รถของลูกน้องอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ก็โดนไปด้วย

เท่านั้นไม่พอนะอันนี้คนที่เขาโพสต์ไว้เขาบอกมานะ
บอกว่ามีการโทรมาข่มขู่อีกถึงสามรอบ

ค่ะโอ้โหนะถูกสุดท้ายนะ
คุณผู้ชมลูกค้าที่เขาเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจนะ
เรื่องราวของคนหัวร้อนก็ผ่านไปนะฮะเรื่องราวเหตุการณ์การจัดกิจกรรมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัย
สมรภูมิก็ยังคงมีให้ติดตาม ครับนี่คือภาพบรรยากาศสดสดเลยนะคุณผู้ชมนะ
ตอนนี้เนี่ยโอ้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับ ตรึงกำลังเข้ามาแล้วนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ กลุ่มผู้ที่มาร่วมตัวร่วมตัวกันจัดกิจกรรมเนี่ย
ก็ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง คือเห็นแบบนี้แล้วก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ
เออแต่ว่าไม่อยากจะให้เกิดเป็นเหตุการณ์รุนแรงยิงกันโป้งป้างเหมือนที่เราได้ยินกันเมื่อวานนะคะ
เราก็พยายามสกัดกั้นทุกจุดนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็มีเหตุผล
วัตถุประสงค์ของเขามีการนำออกมาขึ้นประสัยเป็นระยะระยะด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมในบางพื้นที่ดูรอบอนุสาวรี
เริ่มที่จะลงมาทำกิจกรรมบนถนนที่อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้ว
ก็เลยต้องมาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ก่อนนะครับ

เห็นว่ามีการจุดไฟเผาบางจุดบางที่

แต่ว่ามีกระแสข่าวจากนักข่าวของเรามา
ค่ะช่วงประมาณสักบ่ายสามครึ่งนิดเนี่ยนะคะ
คือก่อนที่จะเป็นภาพเหตุการณ์เนี่ยทางกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าก็บอกว่าลงมาทำกิจกรรมบนอนุเอ่อ
บนถนนเส้นนี้แล้วเหมือนกันครับนะคะอันนี้เราก็ติดตามความเคลื่อนไหวในไทยรัฐ
ยังไงติดตามกับไทยรัฐได้ทุกช่องทางทั้งทีวีแล้วก็ทั้งทวิตเตอร์รวมทั้ง
โอ้โหวิ่งราวทรัพย์กันแบบจะกลางวันแสก ยังกล้าทำ
แล้วผู้เสียหายคือเด็กอะครับเด็กผู้หญิงอะครับ
เขาถือแบงค์พันธุ์จะไปซื้อของสุดท้ายโดนมิจฉาชีพคนนี้ฉกเงินไปเฉยเลยครับ
คุณผู้ชมดูให้ดีนะเราวงกลมสีแดงเอาไว้
จะได้เห็นภาพพฤติกรรมที่มันชัดเจนจริงนะครับขับขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้
นี่นี่คือดูลาดเหลาก่อนนะเห็นผู้หญิงคนเสื้อขาวนั่นไหม
เขายืนรอที่จะจ่ายเงินอยู่เพราะเขาสั่งอาหารอยู่ แล้วผู้ชายคนนี้เขาวนรถมอเตอร์ไซค์กลับมาแล้ว ค่ะ
ดูสิครับมาจากทางด้านหลัง จอดนะจอดนะแล้วอาศัยจังหวะ อ่าจอดปุ๊บ
เนี่ยคว้าจากมือแล้วแล้วขับมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยอะครับ โอ้โหนี่ฉกกันอย่างนี้เลยซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ
โอ้โหเนี่ยฮะ วิ่งตามยังไงก็ไม่ทันนะคะอุกอาจจริงจริงครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นแถวห้างบิ๊กซีคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
เอาคลิปนี้มาให้ดูกันก็อยากจะเตือนกันแหละค่ะว่ามิจฉาชีพออกอารวาสหนักมาก
ชุมยิ่งกว่ายุงอีกนะคะตบก็ไม่ได้นะคะแบบนี้ต้องแจ้งตำรวจและตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบางทีเราอยู่ของเราเฉยคุณชนะแต่บางทีเราเผลอเหมือนกันไง
ไม่ทันระวังตัวนะมันก็จะมาแบบเงียบแบบนี้นะ เอามาดูกันเนี่ยก็ฝากเตือนภัยกันนะครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่นี้นะคุณชนะเตือนภัยสาวกันบ้างเหมือนกัน

บางทีเนี่ยชอบแต่งหน้าแต่งตัวนาน
คนที่รอเขาก็อาจจะไม่พอใจ

ออถ้าแต่งนานเกินไปแล้วก็คุณพ่อบ้านเขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ยแป๊บเดียว อะไรจ้ะ

ดูดิ โอ้โห
แต่งอะไรเยอะแยะ
เสร็จแล้วไปไม่ต้องแต่ง อ่า
เอางี้เลยอะ

จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยคิวครั้งเดียวเนี่ย

ก็เขียนคิ้วอีกข้างเดียวปัดวัสคาร่าอีกนิดหน่อย

อืมแต่แป้งไม่เอาแล้วแหละไม่เอาแล้ว

เข้าไป โอ้ยบอกว่าไม่เอาไม่เอา

เออจบไหมจบไหม

เอาดูดิ เอาแป้งอะไรมาทารู้ไหม แบบนี้
แป้งโกกิ เออใช่ชุบแป้งทอดเลยทีเดียว
โอ้โหนึกว่ากุ้งจุบแป้งทอดจริง
คืออย่าไปทำอย่างนี้สิโอ้ย

ผมจะบอกให้คุณผู้ชายท่องเอาไว้มีหน้าที่รอก็รอไป
นั่นไง อันนี้ นะ

ว่าการรอผู้หญิงแต่งหน้ามันคือการทำสมาธิ

ถ้ารีบเหรอรีบไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานอะ

ท่องไว้พุทธโธธรรมโมสังโข

คุณผู้ชมช่วงโควิดระบาดออกจากบ้านไม่ได้

อยากรู้จริงบอกหน่อยสิครับ
อยู่มาเป็น สิบ ปีไม่เคย ได้ออก ไปไหน วิดโลก เนี่ย เขา แยกออกจากบ้าน
นี่ให้กักตัวแค่อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเป็นเดือน

ตายแล้วตายแล้วคุณพี่คะ

เพื่อนผม บอกว่าบอกว่า
ถ้าอยากจะออกไปนอกบ้านแล้วก็พาคุณภรรยาเนี่ยไปทำบุญ
ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยปลานี่เหรอ ทำทุกวันเลยคุณชิสาตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
แล้ววันศุกร์คุณบอกเขาไปเลย ปล่อยปล่อยฉันบ้างเถอะ ว่า
ก็ปล่อยนกปล่อยปลามาทั้งวันทุกวันแล้ว ขอวันศุกร์เนี่ยปล่อยฉันบ้าง
คิดซะว่าเมตตาคิดซะว่าสงสารทำบุญทำทานสาธุ
โอ๊ยไม่ได้หรอกคุณวันศุกร์เนี่ยมันติดเสาร์อาทิตย์ มันนานเกินไป
ถ้าปล่อยวันศุกร์ดิฉันว่ากว่าจะได้กลับมาอาจจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคาร
ไปแป๊บเดียวไม่ไม่ดึกหรอก ไม่ดึก จะกลับตอนไหนอะ ไม่ดึกไม่กลับดึก
ไม่กลับดึก กลับเช้า แล้วกลับตอนไหน แบบนั้นไม่ต้องกลับแล้ว
เออเอาเรื่องราวของสามีภรรยานะหยอกกันไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละดีแล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการสูญเสียใครสักคนนึงนี่ถือว่าเป็นเรื่องเศร้านะ
จริงนะคะถ้าเสียชีวิตด้วยโควิดเนี่ยยิ่งเศร้ามากเลยใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ภรรยาเนี่ยนะคะต้องร่ำให้ร่ำลาสามีที่เสียชีวิต
โดยฝากพระและสับปะเหลอนั้นช่วยจัดการศพทางโทรศัพท์ค่ะ

ก่อนหนึ่งกระสอบ เออ เดี๋ยวมีข้าวมีอะไร

ต่อยกับพระจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
น่าเราต้องผ่านมันไปด้วยกันคุณโยม ต้องสู้จริง ๆ นะ ต้องสู้เลยนะพระเป็นกำลังใจให้

จะบอกแบบนี้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่
เขาก็เป็นกำลังใจให้คุณเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ
เราก็ส่งกำลังใจไปให้ไม่ว่าจะเป็น
ใครที่ประสบปัญหาในลักษณะแบบนี้
อย่างคลิปนี้เรื่องราวนี้ฟังแล้วเราก็ซึ้งใจไปด้วยนะคะ
ทั้งพี่สับปะเรอแล้วก็พระท่านก็เมตตา

ให้ข่าวสารอะไรไปทานแล้วก็ให้กำลังใจด้วย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอตกงานมาสองเดือน
แล้วก็ทำงานไม่ได้เพราะล็อกดาวน์
มาเสียชีวิตอีกต่างหากแล้วเธอต้องเลี้ยงลูกถึงห้าคน
ลูกตั้งห้าคนที่ต้องเลี้ยงดูอะครับ
เรื่องนี้นะครับทางพระชัชนันสิริปัญโยหรือว่า
หลวงพี่มาร์คนะครับเป็นพระลูกวัดสุธาวาส
เป็นผู้ดูแลจัดงานศพให้กับญาติผู้ป่วยโควิดนี่แหละ
ได้โพสต์คลิปนี้ในติ๊กต๊อกนะครับแล้วก็ระบุข้อความว่า
บางเรื่องนะอาจไม่มีเหตุผลแต่มันมีความรู้สึก
เราต้องผ่านมันไปด้วยกัน
หมดไปทีเถอะนะให้ผ่านไปทีเถอะนะอะไรแบบนี้
ค่ะทางทางวัดเนี่ยนะคะก็คือ
หลวงพี่มาร์คแล้วก็ลุงต๋อยที่เป็นสับปะเหลอของวัดเนี่ย
ก็พูดคุยให้กำลังใจผ่านทางโทรศัพท์แล้วก็หยิบยื่นความช่วยเหลือ
ให้กับผู้หญิงคนนี้คือมันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากใจจริงนะคุณนะ
คือผู้หญิงที่เคยมีสามีเป็นผู้นำครอบครัวช่วยกันทำงาน
เจอสถานการณ์โควิดก็ว่าแย่แล้วแล้วต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปอีก
แล้วก็ต้องดูแลลูกอีกที่กำลังโตด้วย คุณอาจจะคิดว่าคุณโตคนเดียวนะ
แต่กำลังใจที่ล้นหลามแบบนี้อย่าไปคิดแบบนั้น
หลายคนยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยโอ้โหเครียดมากเลยนะครับ
ปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ไปร้องขอความเป็นธรรม
เหตุเป็นเพราะอะไรไปลองฟังเขาหน่อยฮะ
ลงมาลูก ลงมาได้แล้ว เห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหมลงมาลูก มาแก้ปัญหาลูก ได้ยินเสียงแม่ไหม
เห็นแม่เปล่าลงมาแล้ว ได้ยินเสียงแม่ ได้ยินเสียงแม่

มาคุยกันลูกมาเร็ว คุณแม่ครับคุณแม่ต้อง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
เจ้าตัวนะปีนขึ้นไปเนี่ยก็ไลฟ์สดไปด้วยนะแล้วบอกว่าสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะได้รับความเดือดร้อนมาก
เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรถกระบะของเขาเองเนี่ยถูกรถคู่กรณีชน
จนรถพังเสียหายแต่บริษัทประกันเนี่ยที่ทำเอาไว้กับเขาเนี่ยไม่ได้ออกมารับผิดชอบ
แล้วอ้างว่ารถคู่กรณีหลบหนีครับคุณชิสา
ต่อมานะตำรวจแจ้งว่าคู่กรณีถูกโจรกรรมไปก่อนคือรถของคู่กรณีเนี่ยถูกโจรกรรมไป
ก่อนหน้าที่จะมากันก่อนหน้าที่จะมาชน ก็เลยทำให้เขาเคลือบแคลงใจว่ารถหาย
ทำไมเพิ่งจะมาแจ้งหลังเกิดอุบัติเหตุที่มาชนรถเขามันเรื่องที่มันสับสนแบบนี้เขาก็เลยตั้งทนายสู้นะคะ
ปรากฏว่าทนายเนี่ยนะคะกลับไปเข้ากับฝ่ายนึงอะ อืม
ทำให้เสียเงินค่าทนายไปฟรีอีกห้าหมื่นบาท
ซ้ำสองแล้วนะตอนนี้ไม่มีรถใช้เรื่องยิ่งเครียดไปใหญ่
ตัดสินใจปีนขึ้นเสาสัญญาณนี้เลยนะคะ
ระหว่างที่นายชาตรีปีนขึ้นไปอยู่บนเสาก็ร้องขอว่า
ผู้บังคับการตำรวจภูทรปราจีนบุรีมาสิมาหน่อยนะคะ
มาหาหน่อยเพื่อให้ความช่วยเหลือเพราะว่าต้นเหตุเนี่ยมาจากตำรวจทำคดีไม่เป็นธรรม
เขาเชื่อว่าอย่างนั้นอะผู้เป็นแม่นะครับ
แม่อยู่นี่เห็นแม่ไหมนี่เห็นไหมกู้ภัยก็มาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้แม่พูดหลายรอบอะเหนื่อยล้าจนเป็นลมเลยคุณชิสาค่ะ

ไม่ลงมาอีกนะคะ กระทั่งนะครับนายสุนทรวิลาวันนะครับนายกอบจปราจีนบุรี เดินทางมาเกลี้ยกล่อมด้วยตัวเขาเอง อะ นายชาตรีก็เลยยอมลงนี่เห็นไหม มืดค่ำอะตอนที่คุยกันคุณแม่มาเกลี้ยกล่อมเนี่ยยังกลางวันอยู่เลยนะ โอ้โหมืดค่ำเลยนะคุณนะ
ค่ะเอาเนี่ยครับสุดท้ายนะครับตอนมืดนะฮะนายชาตรีลงมาโอ้ทุกคนโล่งใจหมดครับ
เมื่อลงมาแล้วนะครับทางด้านนายกอบจประจินบุรีก็มอบเงินให้นะ
ให้นายชาตรีไปก่อนหนึ่งหมื่นบาทเอาไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
ขณะที่ผู้การจังหวัดปราจีนนะครับยังรับปากด้วยนะว่าจะดำเนินการในเรื่องที่คิดว่าไม่เป็นธรรม
ตรงไหนที่คิดว่าไม่เป็นธรรมอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน
เอางี้ละกันคุณผู้ชมนายชาตรีคนนี้คนที่ปีนเสาสัญญาณขึ้นไปเนี่ย
เดินขายพวงมาลัยตรงแยกไฟแดงโลตัสสามศูนย์สี่อำเภอศรีมหาโพธิ์นี่แหละ
นี่ จนสร้างแบบความสนใจอะเคยเป็นข่าวมาแล้ว
แล้วก็เราก็เคยชื่นชมเขานะครับในเรื่องของการทำมาหากิน
ในการที่จะตั้งใจหาเงินดูแลตัวเอง

แต่ลักษณะโอ้โหพอบางครั้งบางคราเนี่ย
ไปเจอกับอุปสรรคปัญหาชีวิตเข้า เครียดหลายเรื่องอะเนาะ
เข้าใจแหละนะคะแต่ทุกอย่างก็แก้ไขได้

กลับมาสู้แบบนี้มาสร้างรอยยิ้มกันแบบนี้อีกนะคะ อืม

เรื่องต่อไปเป็นเรื่องชวนเหลือเชื่อกับครอบครัวหนึ่งคุณชนะ

คือน้องชายของผู้ที่เล่าเหตุการณ์เนี่ย
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ
พอถึงวันชาปนกิจก็จัดการเรียบร้อย

พอไปเก็บอัฐิไปเจอกระดูกชิ้นหนึ่ง

ทั้งพระทั้งสับปะเรอทั้งญาติ

ขอโทษนะเบนนะ
สัมผัสรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟอาราบิก้าจากโคลอมเบีย ใหม่เนส
กดทำไม

ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมว่า
คลิปนี้นะคะคุณนครินได้ลงเอาไว้
แล้วก็บอกว่ามันคืออะไรเนี่ยเขา
ขาวเนี่ยนะคะมันคือชิ้นส่วนกระโหลก

แต่สิ่งที่สงสัยคือนี่ค่ะตัวเลข
พร้อมทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษ
เห็นชัดเจนเลยเหมือนเป็นรอยปั๊มลงไปที่กระโหลกแบบนี้

น้องชายของคนในคลิปเนี่ยเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็เพิ่งเก็บอาถิไปเมื่อวันที่หกสิงหาคม
ปรากฏว่าตอนเข้าไปเก็บกระดูกทั้งสับปะเลอเจ้าอาวาสพระตกใจค่ะ
นี่มันมีกระดูกชิ้นนี้ที่มันถูกปั๊มเลข

ใช่เพราะมันเผาแล้วมันก็ขาวแบบนี้นะคะ

กระดูกชิ้นนี้คือเข้าเมนเผาเรียบร้อย

และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเพ่งพินิษฐ์ดีนะคะ
ตัวเลขมันเหมือนถูกฝังลึกลงไปในเนื้อกระดูก

เหมือนถูกปั๊มจริงแล้วมันขอบตัวเลขคมกริบเลยค่ะ
ไม่มีรอยร้าวไม่มีความเบลอเลยนะคะ
ก็งงว่ามันคือคือวิธีการยังไงมันแปลกมากอะค่ะ
คุณผู้ชมครับกระดูกกองนี้เนี่ยเป็นของนายสถาพรพรแสนอายุยี่สิบหกปี
เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
ในคลิปเนี่ยโอ้โหเป็นวันที่ญาติไปเก็บอัฐิที่วัด
แล้วก็เจอเศษกระดูกที่มันมีตัวเลขติดประทับมาด้วย
เอางี้ทั้งพระและสับปะเหลอก็ถามนะถามญาติอะ
ว่าคนตายเนี่ยเคยผ่าตัดหรือใส่แขนเทียมมาด้วยหรือเปล่า
อ่ามันก็เป็นไปได้ใช่ไหมค่ะถ้าเป็นวัสดุที่มันมันไม่ใช่อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
เอามาใส่เป็นของที่แบบว่าประดิษฐ์สร้างขึ้นมา
มันอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้เออเอางี้ทางญาติบอกว่าน้องเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยไม่เคยผ่าตัด
ไม่เคยใส่แขนขาเทียมเขายืนยันอย่างนี้
และที่น่าแปลกใจคือตัวเลขบนกระดูกนั้นเป็นเลขที่มันตรงกับอะไรรู้ไหม
ตรงกับวันเกิดและวันตายของนายสถาพร โหฟังแบบนี้ยิ่งขนลุกเลยค่ะ
ทางครอบครัวเขาเลยอยากรู้จริงอยากรู้ความจริงว่าตัวเลขบนเศษกระดูกเนี่ยมายังไง
หรือเป็นอะไรกันแน่ก็เลยต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญให้มาช่วยตรวจสอบครับคุณชิสา
ล่าสุดอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละค่ะ
ก็นำโพสต์นี้ไปแชร์ต่อแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วกระดูกสีขาวปั๊มตัวเลขนั้นคืออะไรกันแน่
เราก็คงจะต้องรอความชัดเจนแล้วก็ข้อมูลต่อไปมันก็น่าแปลกอะเนาะ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวอาจารย์แกก็คงจะมีคลิปออกมาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมที่ติดตามกันต่อนะจ๊ะ
ส่วนอีกเรื่องที่อยากให้ดูเรื่องของการศักยันต์ อ๋อหลายคนก็ชอบนะ
ศักดิ์แล้วของมันขึ้น ขึ้นกลางวงเล่าเพื่อนตกใจอะดิครับ
ไม่รู้มันสั่งอะไรมาหนูก็ไม่รู้หนูไม่ได้สั่ง

ยมเลยว่ามันสักอะไรมา คล้ายๆกับแปดทิศข้างหลังมันน่ะ แปดทิศมันก็ไม่น่าขึ้น มันไม่มันไม่น่ามันไม่น่าขนาดนี้ แค่เก้ายอดเองนะน่ะ เห็นมันที่หลังมันเก้ายอดอะ เก้ายอดเอง ไม่รู้มันสักอะไรมาเพิ่มอีก น้ำมงน้ำมัน
อะไรมันสับมาหรือเปล่า โอ้ยเอาไม่อยู่เลย
สอง

ลุงแต่ลุงลุงดูตอนนี้

โอ๊ย อ๋อ

อยู่อาการเหมือนของขึ้นลงไปนอนชักเกร็ง
ส่งเสียงคำรามแบบนี้เพื่อนช่วยจับ
โอ้โหแต่ช่วงที่อารวาสนะจับไม่ไหวอะ
หลายคนก็พยายามจับถึงจะเอาอยู่แบบนี้ฮะ
แล้วตกอกตกใจคือเรื่องของเรื่อง
สุดท้ายมารู้ว่าไปศักยันต์เก้ายอดมา
แล้วมีคนบอกว่าของขึ้นได้นะ
ถ้าเกิดว่าไปดื่มเหล้าแก้วเดียวกับเพื่อน
อ้าวมันเป็นข้อห้ามถูกไหมของคนศักยันต์นะนะ
ใช่ครับเขาเป็นข้อห้ามนะครับ
คืออาจารย์สั่งไว้เลยห้ามไปกินของเหลือเด่นของคนอื่น
หรือห้ามกินเหล้าแก้วเดียวกันกับเพื่อน
คือถ้ากินแล้วเนี่ยโอ้โหอาการมันจะเป็นอย่างนี้
ถ้าหากว่ากินแล้วเนี่ยเพื่อนต้องกินให้หมดห้ามเหลือ
เป็นความเชื่อของการศักยันต์บูชาอะไรลักษณะนั้นนะคะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างที่จังหวัดระยอง
เห็นเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการให้ไปพิสูจน์บ้านผีสิง

หรือไม่มีงานนี้เห็นบอกว่าต้องพึ่งหมอปลา

แต่พาไปที่บ้านหลังนั้นก่อนดีกว่าครับ
เอางี้นะเขาบอกจริงว่าบ้านหลังนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะ
แต่ก่อนคนน่ะชอบมาเที่ยวตรงนี้เยอะ ค่ะ

ขนลุก เนี่ยฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลปากน้ำประแสนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองเป็นบ้านไม้ยกสูงสอง เรือนติดกันนะตั้งอยู่ กลางป่าปรงทองอายุกว่าร้อยปีเขามีท่าน้ำแต่ทอดยาวจากริมน้ำ อุ๊ย ค่ะ
บอกว่าบรรยากาศดี แต่บรรยากาศดีก็ไม่กล้าอยู่อะเขาบอกว่าเป็นบ้านผีสิงอะ
เห็นแค่นี้ก็กลัวเหมือนกันนะคุณ
ลูกชายของเจ้าของบ้านคนแรกคือคุณพี่สำนักประสิงห์ชอบนี่นะคะ
บอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตไปมีครอบครัว
ตอนที่ลูกเล็กเนี่ยลูกก็มักจะร้องไห้เป็นประจำ
แล้วก็บอกว่ามีผีมากวนมีผีมากวนบางทีเนี่ยเห็นผีนั่งอยู่บนขื่อจนนอนไม่ได้
พี่เขาบอกทนไม่ไหวแล้วย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ให้พี่ชายมาอยู่แทน
เผื่อพี่ชายอยู่ได้ไงไม่มีลูกอย่างนั้นนะ
พอพี่ชัยมาก็โดนหลอกอีกเหมือนกันสุดท้ายตัดสินใจขายทิ้งค่ะ
และมารู้ตอนหลังว่าเจ้าของใหม่ที่มาซื้อบ้านไปเนี่ยก็เปลี่ยนเจ้าไปหลายรายไม่มีใครอยู่ได้เลยคุณชนะ
เมียเราก็แฟนเราเนี่ยเขามาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้มันก็มองคืออย่างเดียวตาแข็งนะมันก็ร้องไห้นะร้องกรี๊ดกรี๊ดเลยนะโอ้อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วลงเรือเลยในบ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดาคนที่แขกไปใครมาถือว่าเขาเห็นเขามาเห็นอะไรบ้างเนี่ยที่ไปเราส่ง
เห็นเป็นหนุ่มขาวขาวบ้างเหลืองบ้างไหมมีเด็กบ้างเนี่ย อ้าว ตามนั้นแหละพี่สำนักแกเล่าให้ฟังนะครับเห็นใส่ชุดขาวบ้างชุดเหลืองบ้าง
โอ้โหนี่นี่เราทำภาพจำลองมาให้เห็นลักษณะแบบนี้นะครับ
คือ ที่สำนักแกบอกว่าก็มีคนแนะนำนะ บอกว่าเอางี้แล้วกันก็นำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้ทุกวันพระแล้วกัน นะ
อย่างนี้พี่สำนักบอกว่าตอนแรกก็ทำแต่ไม่ได้เอามาคนเดียวนะ มากับเมีย
แต่หลังอะ เมียไม่มาด้วยแล้ว แล้วพี่แกต้องมาคนเดียวใครจะมาล่ะปะโถ เป็นไง ไม่เอาแล้ว
ล่าสุดนะคุณผู้ชมมีเจ้าของบ้านเขาจ้างช่างเข้ามาซ่อมแซมหลังคาใหม่
ยังไม่ทันจะซ่อมเสร็จคนงานเนี่ยพากันย้ายหนีออกไปหมดเลย
ทิ้งปูนซีเมนทิ้งอุปกรณ์ทำงานเอาไว้อะไม้ไม้ก็ทิ้งเอาไว้บอกโอ้ไปซ่อมต่อแล้ว
อยากซ่อมซ่อมเองบอกบ้านนี้เฮียนเหลือเกินมีสิ่งลี้ลับมาคอยรบกวนตลอดเวลา
เหมือนกับไม่อยากจะให้ซ่อมมาคุณชนะนะครับโอ้โหแบบนี้น่าตกใจสิคะ
คือเขาว่ากันว่าบ้านหลังนี้ถูกปิดตายมานานถึงสิบสี่ปีนะ
โดยตลอดสิบสี่ปีชาวบ้านเขาก็เจอเรื่องเฮียนมาตลอด
ได้ว่าใครผ่านไปผ่านมามองไปที่หน้าต่าง

ปฏิโถเอางี้เจ้าของบ้านบอกอยากให้มาช่วยหน่อยหมอปลาหมอปลามาช่วยพิสูจน์หน่อย ซึ่งมีไม่ว่าจะเป็นผู้สวัสดีครับคุณชนะ และคุณชิสา และแฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าวทางช่องไทยรัฐทีวี บ้านอาถรรพ์ร้อยปีที่ระยองผมไปแน่นอนครับผมก็อยากรู้
เปล่า แต่ที่สำคัญผมอยากจะชวนพิธีกรทั้งสองท่าน ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ด้วย หรือ ถ้าคุณไม่กลัว คุณก็ไปกันก่อน แล้วผมก็ตามไปทีหลัง
ฮะกล้าหรือเปล่า คุณชนะ คุณชิสา ถ้ากล้า รบกวน inbox มาบอกผมด้วย
หมอปลา มาท้ากันแบบนี้ เออเอาไหม ไปไหมชวนพวกเราไปเหรอ ไปไปไหมไป
อุ้ยคุณชนะกล้าไปเหรอ เอา ไปก่อนเลย หมอปลาไปก่อนเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้แหละหมอปลาผมจะบอกให้
ถ้าผมใจถึงนะเป็นคนใจถึงนะผมตายแต่เด็กแล้วไม่อยู่โตถึงป่านนี้หรอก
วันนี้รอดมาได้เพราะเป็นคนขี้กลัวนั่นเองเอออะยังไงฝากหมอปลาด้วยแล้วกัน

ถูก ถูก ไหม ถูกใจอะที่ ชอบ แล้วถูกใจแล้วเราก็เลือกใบนั้นอย่าง เช่นลอตเตอรี่นี่แหละที่ผมจะพูดถึงถ้าชอบถ้าถูกใจก็เลือกไปเลย ถูกถูกอะไรบ้างล่ะ อ๋อชอบเลยค่ะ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
แล้วที่เห็นรูปวางอยู่เนี่ยถูกเหรอ?

แค่รูปนี้รูปเดียวรูปอื่นก็ซื้อไปก็ไม่ถูก

หรือ